สัปดาห์ที่แล้วนะคะเราได้นำเสนอคลิปมีรถเก๋งสีขาวคันหนึ่ง
จอดบริเวณลานจอดรถของหอพักในพื้นที่เขตเทศบาลเมืองเชียงรายนะคะ
แล้วก็ไปฉุดผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งเป็นนักศึกษาพยาบาลขึ้นรถ

คนที่ลงมาก่อเหตุเป็นกลุ่มชายชะกันสามคนด้วยกัน
ช่วงในการก่อเหตุมีคนเห็นเหตุการณ์แต่ไม่กล้าเข้าไปช่วย

สรุปสุดท้ายแล้วนะคะพ่อของผู้หญิงที่ถูกฉุดไปแจ้งความ

บอกคลับคล้ายคลับคลาน่าจะเป็นอดีตสามีของลูกแน่นอนเลย
สรุปสุดท้ายเป็นอดีตสามีของลูกจริงนะคะ
และจับกลุ่มตัวได้เมื่อวานนี้
ผู้ชายคนนี้บอกไม่ได้ต้องการจะอุ้มเพื่อไปทำร้ายร่างกาย
แต่อยากจะตามง้อให้กลับไปดูแลลูก
เพราะมีลูกด้วยกันสองคนเนี่ยนะคะห้าขวบกับเจ็ดขวบเนี่ยนะคะ
คลิปเหตุการณ์ที่คุณผู้ชมได้ดูเมื่อสักครู่นี้นะคะ
เป็นกลุ่มชายชะกันบุกเข้าไปฉุดนางสาวจิยาดาเว้นบาป
หรือว่ามิ้นท์อายุ ยี่สิบ หก ปีเป็นนักศึกษาพยาบาลนะคะปลอดภัย ดีไหม
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สามสิบเอ็ด มกราคมที่ผ่านมา

พ่อของนางสาวจิยาดาก็คือคนที่ถูกฉุด
ไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูทรเมืองเชียงราย
ต่อมาตำรวจสืบทราบว่าผู้ก่อเหตุ
ไม่ใช่ใครที่ไหนเป็นอดีตสามี
ชื่อว่านายปิยพงศ์อุสาสารหรือต้น
อายุสามสิบห้าปีซึ่งก็เป็นไปตามคาดของคุณพ่อนั่นแหละ
คุณพ่อเนี่ยพอทราบข่าวนะคะรีบไปแจ้งความเลย
เพราะ อดีตสามีมีประวัติทำร้ายร่างกายลูกสาว

ตำรวจออกหมายจับในฐานความผิดร่วมกันกักขังหน่วงเหนียว
ไปสามวันค่ะสองกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
นางสาวจิยาดาได้รับการปล่อยตัวนะคะ
ก็เลยนั่งรถทัวร์กลับมาหาครอบครัว
ในพื้นที่จังหวัดเชียงรายพื้นที่เดียวกัน
โดยเปิดเผยว่าอดีตสามีพาไปอยู่บ้าน
ไปเจอลูกที่จังหวัดกาญจนบุรี
ซึ่งกาญจนบุรีนี่เป็นบ้านของฝ่ายชาย
และมีการวีดีโอคอลคุยกับเพื่อนด้วยนะคะ

สามีก็ต้องถูกจับกลุ่มนะคะ
นายปียพงศ์ผู้ต้องหาค่ะสรุปสุดท้ายแล้ว
ถูกตำรวจกองบังคับการปราบรามควบคุมตัวเมื่อวานนี้
ขณะที่ซ่อนตัวอยู่ในตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
จากการสอบถามนะคะให้การภาคเศษค่ะ
เปิดเผยบอกว่าตัวเองมีอาชีพเป็นช่างไฟดูแลเรื่องอุปกรณ์หนังกลางแปลง
วันเกิดเหตุเป็นคนขับรถคันดังกล่าวจริง
ไม่ได้มาเฉพาะสามคนซึ่งเป็นชายชะกันที่มันดูน่ากลัว
แต่เขาบอกว่าในรถเนี่ยมีลุงกับป้านั่งมาด้วยนะ
หน้าที่ของลุงกับป้าในวันนั้นคือไปเป็นคนเกลี้ยกล่อม
ให้อดีตพันรยาซึ่งก็คือนางสาวจิยาดาขึ้นรถไปด้วยกัน
แต่พอดีภาพมันไม่ฟ้องนะว่ามีช่วงการเกลี้ยกล่อมนะ
คือมันเป็นช่วงที่นางสาวจียาดาเนี่ยวิ่งหนีแล้วก็มีคนมาจับตัว
แล้วก็เอายัดขึ้นรถแล้วก็ขับรถหลบหนีไปเลยนะคะ
จากนี้เปิดเผยบอกว่าตนเองกับอดีตภรรยา
คบหากันมาประมาณสิบปีแล้ว มีลูกสองคน
อายุห้าขวบหนึ่งคนอายุเจ็ดขวบหนึ่งคน
เลิกรากันประมาณเก้าเดือน
ก็เลยอยากจะให้กลับมาช่วยเลี้ยงลูก
ก่อนหน้านี้เคยตามง้อขอคืนดีพันรยา

ครั้งนี้ที่ปรากฏว่าถูกอุ้มเป็นข่าวอุ้มเนี่ยครั้งที่สาม
อย่างไรก็ตามในปียพงศ์ปฏิเสธนะคะว่า
ไม่เคยมีการขู่ฆ่าครอบครัวตามที่เป็นข่าวออกไป
หลังจากการสอบสวนค่ะตำรวจจะส่งตัวผู้ต้องหา
ให้พนักงานสอบสวนสพเมืองเชียงราย
พื้นที่เกิดเหตุดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะคะ
ไม่ได้เป็นการทำร้ายร่างกายแต่ว่ามันเกิดขึ้นแล้ว
หลักฐานก็มีแล้วเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

เฉพาะที่บอกว่าลุงกับป้าไปทำหน้าที่
เกลี้ยกล่อมให้นางสาวจิยาดาขึ้นรถมาด้วย
อันนี้ก็ต้องรอผลการสอบสวนก่อนนะคะ